สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามกับผมชนะเดชพิรัตนามงคลนะครับ
แต่เริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
ก่อนที่จะลุยศึกปรีโอลิมปิกที่ประเทศกาต้านะครับ
ซึ่งวันนี้ก็กลับมาลงฝึกซ้อมกันตามปกติแล้วนะครับ
ก็ลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเป็นวันแรกครับ
ความเคลื่อนไหวทีมชาติไทยชุดรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียที่กาต้า
วันนี้นะครับซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลทีมชาติไทยพร้อมกับ
โค้ชโชคโชคทวีพรมรัฐและทีมสตาร์ฟโค้ชได้นำนักเตะลงฝึกซ้อม
หลังจากพักกันไปหนึ่งวันนะครับโดยขาดเพียงคริสตองโดที่ยังฉลองคริสต์มัสกับครอบครัว
รวมถึงนักเตะบุรีรำยูเนเต็ดและเมืองทองยูเนเต็ดบางส่วนนะครับ
เพื่อนร่วมทีมเป็นครั้งแรกเช่นเดียวกับที่ได้ฝึกซ้อมภายใต้การกลุ่มทีมของโคสต์ซิโก้
เริ่มตั้งแต่ระยะทุก ห้าสิบ เมตรไปจนถึง สี่ร้อย เมตรนะครับ
หลังจากฝึกซ้อมนะครับซิโก้เผยว่าการฝึกซ้อมรูปแบบของวันนี้
ก็เพื่อความแข็งแกร่งของร่างกายให้ยืนระยะตลอดเกมการแข่งขัน
ในการเตะชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบหก เดือนหน้า
ซึ่งทีมชาติไทยนั้นอยู่ร่วมสายกับซาวดีอาราเบียญี่ปุ่นและเกาหลีเหนือครับ
วันนี้เป็นวันแรกของการซ้อมนะครับยิมเข้ามาพอดีนะครับ
ก็ดู ค่อนข้างที่จะมีความมุ่งมั่นพร้อมนะครับแล้วก็สดชื่นอยู่
วันนี้ก็มาเจอหนักพอดีณวันนี้เรามี ยี่สิบห้า คนนะครับ
ก็ยังอยู่ในช่วงของการคัดเลือกตัวอยู่นะครับ
เดี๋ยวก่อนปีใหม่นั้นเราก็ถึงจะประกาศนะครับ
ก็ มีเวลาอยู่นะครับโดยรวมแล้วเราก็ คุ้นหน้าค่าตากันอยู่แล้วนะครับ
ก็วันนี้เหนื่อยอยู่พอสมควรครับเพราะโปรแกรมเขาเป็นโปรแกรมวิ่งไง
แต่ถ้าแบบพรุ่งนี้เขาก็เริ่มจะเกี่ยวกับบอลมากขึ้นแล้วครับ
มันวิ่งตลอดนะครับที่นู่นมันมีบอลด้วย
แบบเวลามีบอลเราก็จะไม่ค่อยเหนื่อยเท่าวิ่งตัวเปล่าอย่างนี้ครับ
ส่วนการซ้อมในวันพรุ่งนี้นะครับจะเน้นความเข้มข้นเรื่องของแทคติกและดูภาพ
รวมว่านักเตะชุดนี้มีความเข้าใจในระบบทีมอย่างไร
ก่อนที่จะมีการตัดตัวจาก ยี่สิบห้า คนให้เหลือ ยี่สิบสาม คนก่อนปีใหม่นะครับ